คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนกันหน่อย
บ้านเราเนี่ยคือเราต้องนำเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนทุกวัน
รวมถึงวันนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นด้วย
ว่าที่ต่างประเทศเขามีวิธีการยังไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์สุภาพพร้อมอยู่แล้วค่ะ
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คือถ้าเราเถียงกันด้วยเรื่องที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้
แล้วมองไม่เห็นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มันเถียงกันให้ตายก็หาเหตุผลมาล้มล้างกันไม่ได้ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีตัวเลขมาอ้างอิงได้อันนี้เราไม่ควรจะเถียงกัน
ผมกำลังพูดถึงกรณีฉีดวัคซีนครับ เถียงกันว่าระหว่างฉีดกับไม่ฉีดเนี่ย
มันต่างกันยังไง ยกตัวอย่าง ผลลัพธ์ ที่มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอยกประเทศสองประเทศที่อยู่ข้างข้างเคียงเคียงกัน วัฒนธรรมคนเหมือนกัน
คนก็ใกล้เคียงกันคืออังกฤษกับฝรั่งเศส
ตอนที่วัคซีนเข้ามาใหม่ผลิตได้ใหม่เนี่ย
อังกฤษเนี่ยจำได้ไหมครับเขาตื่นเต้นมากที่จะรอรับการฉีดวัคซีน
เพราะเขามีข้อมูลอยู่ตลอดเวลาว่าฉีดแล้วเนี่ย
มันสกัดกั้นการติดเชื้อโควิดได้
รัฐบาลอังกฤษเองโดยนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าให้ความสำคัญ
กับเรื่องการฉีดวัคซีนอย่างเป็นระบบ องค์กรหน่วยงานของเขาเนี่ย
เขากระตุ้นให้คนอังกฤษ ไปรับการฉีดวัคซีน
มีรูปแบบหลายวิธีการเลยครับคนอังกฤษเขาเชื่อ
เขาก็ไปฉีดกันเยอะ ผ่านมาจนถึงวันนี้
หลังจากคนอังกฤษฉีดวัคซีนไปอย่างแพร่หลายแล้วเป็นยังไงล่ะครับ
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยคนอังกฤษติดเชื้อ
เอาที่ว่าติดแล้วตายนะ เหลืออยู่สี่คนต่อวันนี่ล่าสุดนะ
แล้วจำได้ไหมครับจากเดิมเนี่ยตายวันละเท่าไหร่
ตายวันละหลายร้อยครับตอนนี้เหลือสี่คน
อ้าวทีนี้มาดู ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกับอังกฤษก็อยู่ข้างๆกันแค่นั้นแหละ
มีแม่น้ำขั้นเนี่ย วันนี้ยอดตายรายวันของฝรั่งเศส
ยังหนักอยู่ครับล่าสุดเนี่ยสองร้อยเก้าสิบสองราย
สองร้อยเก้าสิบสองรายเหตุผลเพราะฝรั่งเศส
ฉีดวัคซีนกันน้อยมาก ฉีดน้อยก็เพราะว่าเขาละลาละลัง
ไม่มั่นใจตัวเลขระบาดรายวัน
ตัวเลขคนป่วยรายวันตัวเลขคนอาการหนักรายวัน
ตัวเลขคนตายรายวันมันก็ยังสูงอยู่อย่างที่เห็นเห็น
นี่เห็นไหมฮะเปรียบเทียบสองประเทศ
แล้ววันนี้เป็นยังไงวันนี้อังกฤษเนี่ย
เขาผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มที่ตึงเครียดได้แล้ว
อังกฤษเปิดโอกาสให้ประชาชนจัดกิจกรรมทำโน่นทำนี่
เกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้ว ในขณะที่ฝรั่งเศส
ยังต้องเจอมาตรการคุมเข้มขยับอะไรไม่ได้กันต่อ
วิถีชีวิตคนอังกฤษโล่งขึ้นไปแล้ววิถีชีวิตคนฝรั่งเศส
ยังถูกควบคุมกำกับอยู่ด้วยมาตรการต่างต่างนี่เห็นไหมฮะว่า
สองประเทศที่มีอะไรใกล้ใกล้เคียงเคียงกันมากที่สุด
แต่กลับมีความเหมือนความต่างกันในบ้านปลายด้วยเหตุผลเดียว
คือการฉีดวัคซีนมากกับฉีดวัคซีนน้อย เอาอเมริกาซะอีกประเทศก็ได้เอา
อเมริกาเนี่ยเคยมีตัวเลขคนตายวันละเป็นหมื่น ติดเชื้อวันละหลักแสน
วันหนึ่งก็หลายแสนที่เราตามข่าวเนี่ยนะ แต่หลังจากไบเดนประธานาธิบดีเขา
สั่งลุยฉีดวัคซีน ฉีดกันเป็นการใหญ่ ผลเป็นยังไงฮะ
ตัวเลขคนตายล่าสุดในรอบวันเหลือสามร้อยหกสิบแปดลาย
จากแต่ก่อนตายกันเป็นหมื่นหลายหมื่น ตัวเลขคนติดเชื้อของอเมริกา
สามหมื่นกับสองคนตอนนี้นะของเดิมเนี่ยหลักแสน
จากหลักแสนเหลือสามหมื่นกับสองคน
เห็นตัวเลขอย่างนี้แล้วเนี่ย มันพิสูจน์ชัดแล้วนี่ครับ
ว่า เราไม่ควรจะกังขาใดแล้ว
แต่ว่าคนไทยก็ยังกึกกักกึกกักยังกังขาอยู่
ดูจากอะไรล่ะครับดูจากตัวเลขคนที่ไปจอง
รับการฉีดวัคซีนในสองกลุ่ม
คือกลุ่มที่อายุเกินหกสิบ
มีอยู่สิบเอ็ดล้านห้าแสนราย
ผู้สูงอายุเนี่ย คนที่เป็นโรคประจำตัวเจ็ดโรค
มีอยู่เท่าไหร่นะสี่แสนห้าหมื่นลาย
รวมสองกลุ่มนี้สิบหกล้าน
เขาเปิดให้จองวัคซีนมาสิบวันทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
จองกันแค่หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นกับหกราย
ไปดูซิว่าที่ไหนจองกันมากกอทมจองมากหน่อย
ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดราย จังหวัดอื่นๆรวมกันแล้วเนี่ย
หนึ่งล้านแปดหมื่นหกร้อย อ่าหนึ่งล้านแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าราย
นี่จากสิบหกล้านนะสิบวันจองกันแค่หนึ่งล้านแปดหมื่นเท่านั้นเอง
แล้วใครมากใครน้อยเนี่ยท่านดูใน ผังที่ขึ้นจออาจจะมองไม่เห็น
แต่จะสรุปให้ตัวเลขรวมรวมเนี่ย นอกจากกอทมแล้วเนี่ย
จังหวัดที่จองกันมากที่สุด สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย
คือจังหวัดลำปาง เพราะอะไรครับ
ผมนึกถึงผู้ว่าหมูป่าผู้ว่านรงศักดิ์ ท่านไปเป็นผู้ว่าอยู่ที่นั่น
ผมเชื่อว่าที่คนจองกันมากเนี่ยคงเป็นวิธีการบริหารจัดการ
ที่ท่านผู้ว่าให้ข้อมูลกับประชาชน สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน
นอกนั้นมีหลักหมื่นหลักหมื่นก็เยอะ
นนทบุรีห้าหมื่นหนึ่งพันสมุทรประการสี่หมื่นสี่พัน
เชียงใหม่สี่หมื่นสามพัน จังหวัดที่เป็นตัวเลขหลักหมื่นเนี่ย
รวมรวมกันแล้วแค่ยี่สิบสองจังหวัด ที่เป็นตัวเลขหลักพันก็มีครับ
สตูนทั้งจังหวัดมีคนไปลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่
นี่ เห็นตัวเลขแล้วก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
มันสองทางครับที่วิเคราะห์เนี่ย หนึ่งละคนยังลังเลไม่เชื่อมั่น
ยังตัดสินใจไม่ได้ฉีดดีไม่ฉีดดีว่า หรือตัดสินใจแล้วว่าไม่ฉีด
หรือสองตัดสินใจว่าจะอยากฉีดแต่ว่าโอ้โหนี่เขาให้จองถึงสิ้นเดือนนี่
ตอนนี้ก็ไม่ต้องรีบหรอกมีเวลาเยอะเอาไว้ใกล้ค่อยลงทะเบียนจองก็ได้
อันนี้อาจจะมีส่วน ภาวนาว่าขอให้เป็นเหตุผลข้อที่สองคือ
เอาไว้ใกล้ใกล้ค่อยไปจอง เพราะการจองผ่านแอปมือถือนี่มันสะดวกกว่า
มือถือเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นนิสัยไทย
ทีนี้ระยะของการรอตัดสินใจที่จะลงจองทะเบียนเนี่ย
สิ่งที่ต้องระวังข่าวปล่อยข่าวปลอม
ข่าวที่ออกมาในแง่ผลเสียจากการฉีดวัคซีนฉีดแล้วตายฉีดแล้วเป็นโน่นฉีดแล้วเป็นนี่
โดยเฉพาะที่โลกออนไลน์ โลกออนไลน์เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกใคร
ใครส่งมาปั๊บก็ส่งต่อ แต่ว่าสื่อหลักเนี่ย ควรจะต้องกรองเรื่องพวกนี้หน่อย
มีคนไปสำรวจสอบถามคนที่ไม่คิดจะฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่
ส่วนหนึ่งบอกว่ากลัวตายกลัวอันตราย บอกว่าไม่เห็นในไลน์เหรอ
เขาส่งกันโครมโครมเนี่ยมันน่ากลัวออกฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่นี่คำตอบคนอีกพวกหนึ่ง แต่คนที่ไม่ลังเล เขาบอกว่า
เขาเชื่อว่าปลอดภัยเขาอ่านในไลน์หมอยงอ่านในไลน์หมอประสิทธิ์
ที่คุณหมอโอภาษย์ให้สัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่กลัวแล้ว
เขาบอกว่าจะฟังหมอหรือจะฟังใครไม่รู้ที่ส่งกันในไลน์ให้คิดเอา
ฉะนั้นฟังคนที่มีตัวตนและเป็นหมอดีกว่าไอ้ส่วนประเภทข้อมูลที่เขาว่าเขาว่า
แต่ก่อนนี้ก็ลือกันเพียงปากต่อปาก แต่เดี๋ยวนี้พอโพสต์เข้าไปในไลน์
มันพลึบเดียวเท่านั้นฉะนั้นปิดท้ายวันนี้ผมอยากให้
ท่านอีกมัดระมัดระวังช่วยกันดู อีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ พาดหัวข่าวตรงกันหมด
เรื่องเดียวกันหมด เรื่องอะไรครับ ท่านดูนี่
โควิดสายพันธุ์อินเดียมาแล้ว โผล่ที่ไทย เป็น
ผู้หญิงกลับมาจากปากีสถานติดเชื้อพร้อมลูกสี่คน

คนสามประเทศ กระทรวงต่างประเทศไม่ให้เข้าไทย
ถัดมาร้อนถึงสบค สบคถกด่วนวันกลายพันธุ์
กระทรวงสาธารณสุขกักตัวสั่งระวังสูงสุด
หนังสือพิมพ์พาดหัวตรงกันหมดอย่างนี้ แปลว่าเขาเห็นเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องสำคัญต้องป้องกันกันให้อยู่
อย่าปล่อยให้เล็ดลอดเข้ามา เพราะโดยตัวเลขโดยข้อเท็จจริงเนี่ย
ไอ้สายพันธุ์อินเดียเนี่ย หมอยงท่านก็บอกชัดว่า
ที่เรามีอยู่อาจจะป้องกันอะไรมากไม่ได้
สายพันธุ์อินเดียดุมากดูคนอินเดียสิครับตายกันเท่าไหร่
เหมือนกับเราระวังสายพันธุ์อังกฤษ ระวังกันอยู่ดีดี
เตือนกันอยู่ดีดี โครมเดียวมาลงบนทองหล่อ
หลังจากนั้นก็ละเนละนาดไปกันหมดทั้งประเทศ ฉะนั้น
ช่วยกันระมัดระวังช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับก็ขยายต่อ